ไทยรัฐนิวโชว์ช่วงนี้เรามาเกาะติดข่าวเรื่องของเศรษฐกิจกันนะครับ
เรียกได้ว่าเป็นการประมูลแบบมาราทอนกว่า หกสิบห้า ชั่วโมงครับ
สุดท้ายได้ผู้ชนะมาแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
เช้าวันนี้ครับมีการออกมาส่งข้อความขอบคุณไม่ว่าเป็นค่ายที่มีการชนะหรือว่าค่ายที่เป็นผู้แพ้
เมื่อวานนี้ช่วงเที่ยงคืนกว่าๆครับ ใช้เวลาการประมูลแบบมาราธอนยาวนาน หกสิบห้า ชั่วโมง ห้าสิบห้า นาที ร่วม หกสิบหก ชั่วโมงครับ เวลานี้ไม่รวมเรื่องของการหยุดพักการประมูลนะครับ ในการพบปะพนักงานและลูกค้าครั้งนี้นายรัสก็ได้เปิดใจครั้งแรกครับหลังจากจบการประมูล โดยยืนยันว่าผลการประมูลไม่ได้ส่งผลกระทบต่อธุรกิจ และขอให้ลูกค้ามั่นใจถึงคุณภาพที่ให้บริการ โดยจะนำความถี่ หนึ่งพัน
Nationwide with four G during this year. นายลาสบอกว่ายังคงมั่นใจคลื่นที่อยู่ในมือว่ามีจุดแข็งนะฮะ

ใช้เงินที่จะนำไปประมูลกลับมาลงทุน
จาก สอง ล้านรายในปัจจุบันนี้ครับ
ส่วนช่วงเช้าของวันนี้คุณผู้ชมทั้งสี่ค่ายเลยครับ
มีการส่งข้อความผ่านทางไลน์แอปพลิเคชันแล้วก็โซเชียลมีเดีย
เพราะว่าการหยุดไม่ได้แปลว่าไม่สู้
พร้อมส่งหนังสือชี้แจงว่าการตัดสินใจไม่ประมูลคลื่นเก้าร้อยต่อ

และคำนึงถึงแผนการดำเนินธุรกิจความเสี่ยงและโอกาส

นายสมชัยเลิศสุธิวงศ์ประธานเจ้าที่บริหารได้ประชุมกับพนักงานทันที
เพื่อเตรียมแผนรองรับเรื่องของการแข่งขันนั่นเองครับ
และในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนี้
เตรียมแถลงความสำเร็จหลังชนะการประมูลเป็นครั้งแรกในครั้งนี้
โดยในพิษโพธารามิกนะฮะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร
จะเป็นผู้แถลงข่าวด้วยตัวเองครับ
หลังจบการประมูลคลื่นเก้าร้อยนะครับ
ก็ยังบอกถึงความรู้สึกระหว่างอยู่ในห้องของการประมูลตลอดสี่คืนว่า
เหมือนกับไปเข้าค่ายทหาร

และคุณผู้ชมก็สามารถฟังเสียงการเปิดใจครั้งแรกเพิ่มเติมได้